เรื่องของสุนัขนะฮะคนรักสุนัขรักหมาไม่สบายใจกับการเห็นคลิปภาพต่อไปนี้รถคันหนึ่งขับไปเหยียบไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแล้วมันจะรอดไหมไปชมเลยครับ
นี่เห็นไหมฮะมันก็นอนอยู่กลางถนน รถมันอาจจะเสียงเบา หรือคนอาจจะไม่เห็นหรืออย่างไรก็ไม่ทราบเหยียบไปปุ๊บมันอยู่ใต้ท้องรถ นี่ครับ ค่ะ หรอ อ๋อ นี่คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมดูถึงตอนนี้ด้วยกันแล้วส่งข้อความมาบอกหน่อยสิ ในมุมคุณผู้ชมคิดว่ายังไงคนขับเขาเห็นเขาไม่เห็นหรือยังไงคะ อืม นี่นี่นี่เห็นไหมมันก็อยู่กลางถนน
เนี่ยนะฮะนี่เนี่ยโอ้สงสารเหลือเกินนะรถเก่งคันนี้เนี่ยคือเขาขับมาไม่เร็วหรอกนะครับนะฮะก็ยังไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่าว่าหมานอนอยู่กลางถนนเนี่ยชนเข้าไปแล้วมันก็ไปอยู่ใต้ท้องรถเลยนะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็ไปโพสต์คลิปนี้เอาไว้พร้อมข้อความบอกว่าดูเหมือนตั้งใจนะหน้าบ้านเลย หมามันหลับ บวกกับเสียงรถอาจจะเบาคงไม่ได้ยินน่ะคนขับรถก็ไม่ได้บีบแตรทับหมาไปแล้วก็มีลูกคลื่นอยู่กลาง
ด้วยนะอยู่ในบ้านได้ยินเสียงหมาร้องเสียงดังมากเลยรีบวิ่งออกไปดูหมากำลังจะมุดออกมาใต้ท้องรถแต่รถยังเคลื่อนต่อไปอีกมันก็ออกมาไม่ได้อีก เลยตะโกนให้หยุดนะฮะถ้าออกไปไม่ทันหมาคงเป็นศพ ไปแล้วนะครับนะคุณผู้ชมนะก็คลิปนี้เลยนะสุดท้ายก็อะรอดตายอย่างหวุดหวิค่ะ ดนะครับ แน่นอนฮะคนหลายคนเขาเห็นเขาบอกว่าเอ๊คนขับน่าจะเห็นนะเพราะบ้านคนขับเนี่ยอยู่ห่างจุดเนี้ย

โทรศัพท์อยู่หรือเปล่าเนี่ยนะถนนไม่มีสัญจรนะแต่ไม่ได้มีให้หมานอนนะอะไรแบบนี้หลายคนก็มองไปต่างมุมโดยเฉพาะคนที่เขารักหมาแบบนี้เขาบอกว่าหมามันนอนไม่ยอมลุกอะไรแบบนี้นะฮะอะมันก็ต่างมุมมองแล้วกันยังไงขับรถก็ต้องระวังฝากฝั่งคนเลี้ยงก็ต้องดูหมาให้ดีอย่าปล่อยหมาคุณไปนอนกลางถนนแบบนี้เลี้ยงก็เอามันเข้ามาในบ้านให้มันปลอดภัยนะครับ